มีอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
รถแวนขับมาด้วยความเร็วเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้ากลางถนนอย่างแรงค่ะ
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตด้วยคุณดูสินะครับ
ขับมาด้วยความเร็วครับขณะที่กำลังจะเปลี่ยนเลน

เสียหลักทำให้รถพุ่งชนเสาไฟฟ้ากลางถนนพลิกคว่ำ
ตกลงร่องน้ำกลางถนนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบายพลาสตะวันออกขาเข้าโคราช
หน้าตลาดนัดโรงเกลือกุฎนกเปล้าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
หลังจากรถชนคนที่อยู่แถวนั้นรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บทันทีนะครับ
พบว่าคนขับรถบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็สุดยื้อ
เพราะว่าคนเจ็บเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนผู้โดยสารในรถที่มากัน หก คนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าในรถมีทั้งเด็กและผู้หญิง

โดยสาเหตุคาดว่ารถแวนเสียหลักที่ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เปลี่ยนเลนกระทันหันเพื่อจะแซงรถบรรทุก
ทำให้รถพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างแรงครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นคนขับ
ส่วนคนเจ็บหกคนก็หนึ่งในหกเป็นชาวต่างชาติ

และตอนนี้เนี่ยผู้บาดเจ็บทั้งหมดก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ